สะเทือนขวัญสะเทือนใจใครหลายคนได้ไหม

เด็กสิบสี่ใช่ไหมที่ให้แฟนสิบหกฆ่าแม่
ใช่ค่ะแล้วก็มีการวางแผนของลูกสาวแท้ด้วย
ที่จะให้แฟนมาฆ่าแม่ของตัวเอง
และพยายามจะฆ่าพี่ชายด้วยแต่ว่าพี่ชายเนี่ยหนีออกมาได้นะคะ
คุณผู้ชมครับวันนี้มันมีความคืบหน้าล่าสุดค่ะ
ในเช้าวันนี้นะเพราะว่าพี่เนี่ยเขามีการไปเชิญดวงวิญญาณแม่
จะกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ก็หลังจากเกิดเหตุการณ์สลดสะเทือนใจนี้นะคะ
เช้าวันนี้พี่ชายอายุยี่สิบสามปีก็พร้อมกับญาตินิมนต์พระมาหนึ่งรูปนะคะ
มาทำพิธีเชิญวิญญาณของแม่ที่ห้องพักที่เกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะ
ในห้องพักจริงก็ยังเต็มไปด้วยคราบเลือด
ณวันที่เกิดเหตุด้วยยังไม่ได้มีการทำความสะอาดนะ
คือเลือดของแม่เนี่ยโอ้โหเต็มพื้นห้องเลยอะ
พี่ชายบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวช่วงบ่าย
จะมีการไปรับร่างของแม่กลับไปบำเพ็ญกุศลค่ะ
หลังจากเสร็จงานของแม่แล้วเนี่ยก็จะกลับมาเคลียร์ทุกอย่างที่ห้องพักค่ะ

เอาจริงนักข่าวในพื้นที่บอกว่ากลิ่นคาวเลือดมันคะคลุ้งไปหมดเลย
แล้วเนี่ยค่ะตอนที่พระทำพิธีเมื่อเช้า

บอกว่าที่น้องสาววัยสิบสี่อ้างว่า
เป็นเพราะว่าถูกแม่ตีถูกกดดันถูกดุดา
จริงมันเป็นเรื่องของการสั่งสอน
แม่รักห่วงแล้วก็หวังดี

คิดดูสิผมคือคนที่เลี้ยงน้องมาตั้งแต่น้องเล็ก

นักข่าวยังถามเลยอ้าวแล้วทำไมถึงเรียนแค่ปสาม
ผมลาออกจากการเรียน
เพื่อที่ออกมาจะได้มาช่วยแม่เลี้ยงน้อง
ทุกวันนี้นะผมก็เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย

ทั้งแม่แล้วก็ตัวพี่ชายรวมถึงน้องสาวอะค่ะ

ได้เงินเดือนนึงมาเท่าไหร่ให้แม่หมดเลย

แล้วผมยอมเสียสละไม่ต้องเรียนมากกว่าปสามแล้ว

นี่ก็ถามนะว่าให้อภัยกับน้องสาวได้หรือเปล่า
พี่ชายบอกว่ามันยังคิดอะไรไม่ออกมันตื้อไปหมด
ได้แต่หวังนะถ้าเกิดน้องพ้นโทษออกมาแล้ว
อาจจะกลับตัวกลับใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง
อันนี้ยังไม่รู้นะถ้าเกิดว่าน้องต้องติดคุกเด็กไป
แล้วเกิดวันหนึ่งน้องออกมาจากคุกพ้นโทษแล้ว
จะมาอยู่ด้วยกันที่นี่เหมือนเดิมไหม

แต่ว่าตอนนี้จัดการงานศพแม่ให้เสร็จก่อน

แต่อย่างหนึ่งที่พี่ชายเขายืนยันเลยนะ
ห้องตรงนี้ผมยังไงจะอยู่เหมือนเดิม

แล้วเดี๋ยวผมจะผ่อนห้องนี้ต่อให้แม่เองนะคะ
ให้อภัยน้องไหม ผมก็บอกไปแล้วมัน มันจุกมันโลกมันมันมันจุกมัน อืมเราเห็น แม่คาตาอยู่งั้นนะนะ ครับ คือจะบอกว่ารอรอให้เวลาอะไรหลาย ๆ อย่างก่อนถึงถึงถึงจะบอกได้ใช่ไหมคะ หากแม่ดูอยู่อยากบอกอะไรกับแม่คะ ครับ อืม ไม่
ไม่ต้องเป็นห่วงผมผมผมอยู่ได้
เมื่อก่อนอยู่กันสามคนตอนนี้อยู่คนเดียว

เราอยากให้น้องมาขอคำมาแม่ในงานศพไหมคะ
ใจก็อยากนะ แต่ว่าผมคงจะออกมาไม่ได้

ว่าถ้าน้องออกมาแล้วน้องจะเป็นคนใหม่ดีขึ้นกว่าเดิม หรือคิดได้

แล้วก็ ทำตัวเองให้มันดีกว่านี้ครับ
โอ้โหแล้วคุณดูสิสภาพที่ให้สัมภาษณ์นักข่าว
หูคางแปะผ้าก๊อสแบบนี้

แต่ก็อย่างที่บอกว่าหนีออกมาได้แล้วโชคดีมีคนมาช่วยนะคะ
นี่คือหลายคนก็ให้ความชื่นชมว่าพี่ชายนะโหดูเป็นลูกกระตันยูอะ
ใช่ แต่คือยิ่งฟังคำสัมภาษณ์ของคนที่ก่อเหตุนะอืม
วัยสิบหกก็ยิ่งสะเทือนใจเพราะเขาบอกว่าแผนเขาไม่ได้ราบรื่น

นั่นน่ะสิทีนี้คุณผู้ชมคะเราลองไปดูคนรอบข้าง
คนที่เห็นเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านเองก็ดี
ป้าวาดค่ะป้าวาดเป็นคนหนึ่งค่ะที่เป็นเพื่อนบ้าน

วาดบอกว่าครอบครัวนี้เขาอยู่กันสามคนแม่ลูก
ก็จะมีตัวผู้เสียชีวิตก็คือคนเป็นแม่ลูกสาวแล้วก็ลูกชายนี่แหละ
ผู้ตายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะเขาขยันทำงาน
ทำงานฟรีแลนซ์เกี่ยวกับการทำแบบสอบถาม
ทดสอบความพึงพอใจของผลิตภัณฑ์ในกรุงเทพนี่แหละ
วาดบอกแบบนี้ว่าเท่าที่เขาเห็นมาตลอด
ครอบครัวนี้ดูรักใคร่กันดี
และเวลาแม่ว่างเมื่อไหร่แม่จะพาลูกออกไปทานข้าวนอกบ้าน
ไม่เคยเห็นเรื่องของการใช้ความรุนแรงทุบตีทำร้ายลูกสาวเลย
เพราะถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงเนี่ย
ตัวเองอยู่ห้องตรงข้ามแท้ก็ต้องได้ยินแล้ว
มีเพียงแต่เคยได้ยินแค่ว่าดุลูกปกติ

ที่บอกว่ามีการทุบตีจนเกิดความกดดันนี่เป็นจริงไหม ตั้งแต่คุณป้าอยู่มาเห็น เห็นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง นอกนั้นก็มีแต่สอน นั้นแต่ทำนะ นี่แต่ทำนะ มันเกิดเพราะปัญหาครอบครัวจนทำให้น้องเนี่ยเกิดมีภาวะแบบนี้คุณพี่ที่อยู่ห้องตรงข้าม
มองว่าเขามีปัญหากันจริงไหมคะ คือเรื่องเรื่องอะ แล้วเราก็ไม่ถูกกับ ไม่แน่ใจว่าเขามีปัญหากัน
เพราะว่าเขาเป็นคนเงียบเก็บ แล้วก็เขาเป็นคนเงียบเขาจะอยู่แต่ในห้องอะค่ะ พอเขา
เลิกเรียนมาเขาก็จะเข้าแต่อยู่ในห้องวันหยุดวันอะไรเขาก็จะไม่ออก
ไหนเลย บางทีเขาก็จะได้ยินเสียงว่าทำไมไม่ซักผ้าเล่นแต่โทรศัพท์อะไรประมาณนี้ เสียงบ่นของแม่ เสียงบ่น เออ
ทีนี้ไปดูทางด้านของอีกคนนึงบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ก็เป็นคุณป้าที่ชื่อว่าป้าอมรรัตน์ป้าอมรรัตน์เนี่ยเขาเป็นกรรมการหมู่บ้านของที่
นี่นะเขาก็บอกถึงเหตุการณ์นี้แล้วก็พูดถึงครอบครัวนี้เหมือนกันว่าจริงเท่าที่เห็นเนี่ย
น้องสิบสี่เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะคนเงียบๆไม่ค่อยจะสูงสิงกับใครค่ะแต่ก็เข้าใจ
นะว่าเรื่องของการเลี้ยงลูกมันก็ต้องมีอยู่แล้วที่อยากจะให้ลูกเนี่ยอยู่
ในกรอบเพราะผู้ตายเองเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวและอีกอย่างลูกเนี่ยก็เป็นลูกสาวด้วยแม่ก็จะต้อง
ห่วงมากเป็นธรรมดาค่ะ เห็นว่าไปไหนมาไหนนี่อย่างสมมุติว่าไปจ่ายเงินนิติไปตลาดไปไหนไปไหนกัน บ่อยไหม

ลูกชายด้วยแต่ถ้าเวลาทำงานก็ต่างคนต่างทำงาน
คือปกติวันหยุดจะไปท่องไปเที่ยวไปกินข้าวไปอะไรกันก็ไปกันเป็นครอบครัวของเขา

มองดูแล้วเขารักลูกเขามากเนอะ แม่เลี้ยงเดี่ยวใครจะไม่รักเขา
ค่ะก็เป็นคนรอบข้างที่ได้เห็นครอบครัวนี้อยู่ตลอดนะคะ